จำได้ไหมเมื่อวานนี้ข่าวที่ผู้ชายพิการขา
แล้วบอกว่าเมียบังคับให้ไปขอทาน
แล้วจะไปกระโดดน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาตาย

เมียออกมาบอกว่าเธอพูดแบบนี้ได้ยังไง
ที่เธอให้ร้ายฉันเนี่ยเธอเมาใช่ไหม
บอกเลยถ้าจะหย่าได้เธอเรียกค่าเสียหายสามแสนบาทครับ

อำเภอปากเกร็จจังหวัดนนทบุรีวันนี้มาฟังเธอบ้าง
นางธนงกรแสงเพ็งอายุห้าสิบแปดปีเป็นภรรยา
แล้วก็มีลูกเลี้ยงนะครับเป็นผู้ชายอายุยี่สิบปี

หลังจากทราบข่าวว่าสามีคือนายจักรพงศ์สุพรรณคง

จะฆ่าตัวตายหรือมีคนมาช่วยชีวิตเอาไว้ได้
แล้วพาไปส่งบ้านที่สุพรรณบุรีนะ
ฟังเธอบ้างเธอบอกว่าเธออยู่กับสามีมานานห้าปี
ทุกวันจะพากันออกไปทำมาหากินกันสองคน

แต่วันนั้นรู้สึกเหนื่อยจะไม่สบายเลยไม่ได้ไปด้วย
ส่วนสาเหตุที่สามีพูดว่าร้ายให้ร้ายเธอสงสัยจะเมา
เพราะสามีชอบดื่มเหล้าแล้วก็ทำให้ขาดสติ
ก่อนหน้านี้ก็พยายามจะฆ่าตัวตายมาแล้ว
ส่วนเรื่องที่ถูกกล่าวหาว่าแย่งเงินไปทุกครั้ง

เงินที่เอามาก็ไปซื้อกับข้าวไปใช้จ่ายในครอบครัว
ส่วนเรื่องขาเทียมที่ต้องเก็บเอาไว้ไม่ใช่อะไร
คือไม่อยากพอเขามีขาเทียมเดี๋ยวเขาออกนอกบ้าน

ส่วนเรื่องที่สามีพูดไปทั้งหมดมันไม่เป็นความจริง

อยากหย่าก็หย่าพี่ก็ต้องเรียกค่าเสียหาย
พี่ก็หมดเยอะเหมือนกัน อืมครับ ใช่ ก็คือหย่าก็ก็ยอมหย่าให้ ใช่ แต่ว่าจะ
เข้ามาเองเอาความจริงมาพูดดีกว่า ต้องเรียกค่าเสียหาย คือยอมหย่าให้แต่ตอนนี้เรา มีตัวเลขในใจไหมประมาณเขาจะได้
เตรียมตัวถูก สามแสนก็คือเราไม่ก็คือจบกันเลย สามแสน ใช่ จะเซ็นใบหย่าให้เลย อยากฝากอะไรบอกถึงพี่ต้นไหมอีกครั้ง อืม ไม่อยากพูด คือแบบ
มันบอบช้ำเกิน สื่ออะไรเงี้ย ทำไมต้องไม่พูดความจริง ทำไม
โกหกทำไมต้องแบบนี้ มีอะไรก็พูดกันตรงๆ เคยบอกถ้าอยากไปจริงๆ
ทีมข่าวไปที่ท่าเรือใต้สะพานพระรามสี่จุดเกิดเหตุ
ไปเจอรอปภที่อยู่ในเหตุการณ์วันเกิดเหตุ

ก่อนหน้านี้เคยเช่าห้องพักอยู่ติดกัน
ก็เห็นจักรพงศ์มีปัญหาทะเลาะกับเมียบ่อย
บางครั้งเมียก็หอบเอาขาเทียมของนายจักรพงศ์เนี่ย
วิ่งหนีนะฮะแล้วปล่อยให้อยู่ที่ห้อง
หลังจากทราบข่าวก็มีเจ้าหน้าที่พาตัวกลับไปอยู่บ้านที่สุพรรณใช่ไหม
ก็สงสารนะเห็นว่าครอบครัวก็ยังลำบากอยู่
คงจะมีความสุขกันมากกว่านี้นะฮะถ้าจะได้กลับไปอยู่กับครอบครัวนั่นแหละครับ